มาติดตามความคืบหน้าคดีสังหารโหดสองสามีภรรยาฆ่าฝังดินที่จังหวัดแพร่นะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หนึ่งในผู้ต้องหานะครับก็คือพี่ชายของหญิงสาวที่เสียชีวิตพร้อมกับสามีนะครับ
ซึ่งยอมรับสารภาพว่าเป็นคนจ้างวานฆ่าฝังดินน้องสาวแล้วก็น้องเขยจริง

นายวารุธรัตนสัจกิจหรือนายหนัดอายุหกสิบสามปี
เปี๊ยกคำใสอายุหกสิบสองปี
และนายกิติพงศ์คำวันอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ตำรวจภูทรพระธาตุช่อแฮคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของนายหนัด
ในตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่านายอลันสกอตฮอก

และนางหนอดสุดแดนภรรยาชาวไทยอายุ หกสิบเอ็ด ปี
มือปืนและนายกิติพงศ์ผู้ร่วมก่อเหตุก่อนจะลงมือ
ฆาตกรรมสองสามีภรรยาในช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
และในหนัดยังได้ตกลงเรื่องการเดินทางไปซื้อน้ำมันมาเติมรถ
โฮหลังจากที่น้ำมันหมดระหว่างขุดหลุมฝังร่างของนางหนอดน้องสาว
และนายอลันสกอตฮอก ระหว่างทำแผนในจุดแรกมีช่วงหนึ่งที่นาย
หนัดเกิดอาการเสียใจน้ำตาซึมและพยายามนำเสื้อปิดบังใบหน้า
ตลอดเวลาตำรวจจึงต้องเข้าไปปลอบให้ดำเนินการทำแผนตามขั้นตอน
จุดที่สองบริเวณล้าวเป็ดภายในพื้นที่บ้านของสองสามีภรรยา
ที่ตำรวจระบุว่าอยู่ห่างจากบ้านนางหนอดเพียงสามร้อยเมตร
จุดนี้เป็นจุดที่ในเปี้ยมือปืนซุ่มตัวอยู่บริเวณพุ่มไม้
รอจังหวะที่นายอลันสก๊อตฮ็อกกำลังให้อาหารเป็ด
ก่อนใช้ปืนลูกซองยิงนายอาลันหนึ่งนัดกระสุนถูกเข้าที่เบ้าตาฝั่งซ้าย
กระเด็นไปถูกหน้าอกฝั่งขวาเสียชีวิตทันที ถัดมาในจุดที่สาม
บริเวณโรงรถหน้าบ้านของสองสามีภรรยาซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่นายกิติพงศ
เข้าไปล็อกคอนางหนอดก่อนที่นายหนัดพี่ชายจะใช้ประแจตีเข้าไปที่ศีรษะ
ของน้องสาวซึ่งการทำแผนในจุดที่สาม
ตำรวจไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ จากนั้นผู้ต้องหาทั้งสามคน
ย้ายศพของสองสามีภรรยาไปไว้ข้างล้าวเป็ด
ในหนัดใช้รถแบ็คโฮลขุดหลุมลึกเกือบสามเมตร
เตรียมฝังร่างสองสามีภรรยา
ระหว่างนั้นน้ำมันหมดนายหนัดจึงออกไปหยิบถังน้ำมันที่บ้านพัก
ก่อนขับรถออกไปซื้อน้ำมันกลับมาเติมรถแบ็คโฮ
และทำการขุดหลุมต่อและฝังกลบร่างสองสามีภรรยาจนเสร็จ
ก่อนแยกย้ายกันหลบหนีโดยนายเปี้ยและนายกิติพงศ์อ้างว่า
นำปืนไปทิ้งลงแม่น้ำในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร
ส่วนในหนัดพี่ชายผู้จ้างวานได้นำรถของนายอลันไปขาย
เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าจ้างมือปืนจำนวน ห้าหมื่น บาท
การฆาตกรรมสองสามีภรรยาฝังดินกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ที่ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าปมการสั่งฆ่าครั้งนี้
ไม่ได้มาจากปมปัญหาการทะเลาะหรือมีปากเสียงเพียงอย่างเดียว
หลังการเสร็จสิ้นการทำแผนสามจุดแรกตำรวจยังคุมตัวผู้ต้องหาสามคน
ไปค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุที่บ้านพักของในเปี้ยมือปืน
ในอำเภอวังชิ้นและพาไปชี้จุดทิ้งปืน
หลังอ้างว่าได้ทิ้งปืนลงในแม่น้ำในเปี้ยมือปืนและนายกิติพงศ์
ถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และข้อหาร่วมกันอำพางซ่อนเร้นศพ ส่วนนายวารุธหรือนายหนัดพี่ชาย
ถูกดำเนินคดีสองข้อหาคือร่วมกันอำพรางซ่อนเร้นศพ
และจ้างวานผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน